มาต่อกันที่สมาคมกีฬาเทควันโด
ก็มีการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาเทควันโดคนใหม่
แต่ว่าเป็นเลือกตั้งใหม่ได้นายกคนเดิม
นะคะนั่นก็คือนายพิมลศรีวิกรนะคะ
แล้วก็นายพิมลศรีวิกรก็จะเป็นนายกสมาคมกีฬาเทควันโดอีกหนึ่งสมัย

นะคะแล้วก็ไม่มีผู้สมัครชิงตำแหน่งที่ลงมาสู้ด้วยแหละ
พี่นนท์ก็บอกนะคะว่าจะพยายามรักษาผลงานเทควันโดไทยให้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
หมายสูงสุดนะตอนนี้ก็คือเหรียญทองโอลิมปิก
แม้ว่าจะมีวิกฤตการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
ทำให้การแข่งขันเลื่อนออกไปจากปีนี้ไปเป็นปีหน้า
แต่มั่นใจว่าแม้จะเป็นปีหน้านักกีฬาเทควันโดของไทย
จะกลับมาสร้างชื่อเสียงในกีฬาโอลิมปิกเกมส์ได้อย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนนายสรศักดิ์แทร่ตั้งนะครับ
หรือว่าเฮียตีเจ้าของค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าย่านอินธรรมระ
เห็นด้วยกับเสียโบ๊ทนัทเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับ
โมเตอร์ค่ายเพชรยินดีที่ประกาศลาออกจากโปรโมเตอร์เวทีมวยราชดำเนิน
เนื่องจากให้เหตุผลว่าในสนามมวยนั้นเก็บค่าเช่าแพงเกินไปนะครับ
เฮียตียอมรับว่าเป็นปัญหาที่สะสมมายาวนานของเวทีราชดำเนินนะครับ
ในเรื่องของการแบกรับค่าเช่าสนามจนเกิดภาวะขาดทุน
ก็เรียกร้องให้การกีฬาแห่งประเทศไทยเข้ามาดูแลเรื่องนี้นะครับ
หรือทำแผนสร้างสนามมวยใหม่ในทำเลที่เหมาะสม

ก็ถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการพัฒนาวงการมวยไทยในอนาคตต่อไปด้วยนะครับ